คุณผู้ชมฮะมาดูความเดือดร้อนของประชาชน
ผู้จัดการโรงงานร้องถูกใบสั่งจากการสวมทะเบียนรถ
ซึ่งอยู่เขาก็ได้รับใบสั่ง
ไม่ใช่รถเขาด้วยซ้ำที่ไปทำผิดนะฮะ

ปโภคโรงงานโรมในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณครจังหวัดปฐุมธานี

เตือนภัยกรณีถูกสวมป้ายทะเบียนรถ

ดชดาพอผ่านสามเก้าสามเก้ากรุงเทพมนครนะครับ
แล้วก็ได้รับใบสั่งขับรถเร็วเกินกำหนดถึงห้าใบ
จากท้องที่เดียวกันคือในจังหวัดสกลนคร
โดยตัวคุณประภาษณ์เข้าแจ้งความต่อตำรวจสพปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

หมายเลขทะเบียนเดียวกันกับเขาเลยนะเนี่ย
กระทำความผิดถึง หก ครั้งในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
แล้วก็ได้แจ้งไปยังตำรวจทางหลวงสกลนกรที่ออกใบสั่งแล้ว
แต่ก็ยังได้ใบสั่งมาเหมือนเดิม
ทั้งที่บอกไปแล้วว่านั่นไม่ใช่รถผม

ไม่ใช่ชื่อผมมันเป็นรถยนต์คนละรุ่นกัน
ไอ้ทะเบียนมันเหมือนกันไปสวมสิทธิ์หรือเปล่าไปตรวจหน่อย

ผมไม่รู้จะทำไงแล้วกับ แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เกิดเหตุรถผมเป็นโตโยต้าแคมรี่ครับ เป็น โตโยต้าแคมรี่ ปี รถที่โดนนี้เป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับ อืม แล้วแล้ว รถที่โดนเนี่ยครับ คันเดียวกันหมดเลยครับ โดนทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว คันเดียวกันหมดครับ แล้วก็ โดนทั้งหมดหกครั้งครับ
ท้องที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ คือที่สกลนคร ผมไม่เคยไปสกลนครครับ ตัวพี่เองเคยขับไปที่นั่นไหม ผมไม่เคยไปสกลนคร ผมไม่ได้ใช้ฟอร์จูเนอร์

คุณประภาษณ์บอกว่าได้ใบสั่งในแต่ละครั้ง
ก็จะแจ้งไปยังตำรวจทางหลวงสกลนครทุกครั้งเลย
ตำรวจก็ให้ส่งหลักฐานรถยนต์ของเขาไปให้

ครั้งต่อมาก็โทรไปแจ้งตำรวจเท่านั้น

แต่ใบสั่งมันก็มาที่บ้านผมตลอดเลย
ซึ่งก็ได้มาหลายครั้งเกินไป
ถามหน่อยเถอะตำรวจตรวจสอบอะไรบ้างหรือยัง

แจ้งเตือนประชาชนและที่สำคัญก็เป็นการ

ก่อนที่จะถึงห้าครั้งห้าใบเนี่ย
ก็เคยแจ้งไปแล้ว